คุณผู้ชมคะปัญหาเราชนะยังไม่จบไปสิ้น
พรุ่งนี้วันสุดท้ายในการลงทะเบียนยืนยันตัวตนที่ต้องไปลงผ่านธนาคาร
เพราะว่าสำหรับคนที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนหรืออินเทอร์เน็ต
มีเรื่องราวของลุงตุ้มนะคะลุงตุ้มบอกว่า
คนอื่นแก้ปัญหาได้แต่ลุงทำยังไงก็ไม่ได้
ไม่มีทางสแกนหน้าผ่านแน่นอนเพราะคุณลุงป่วยเป็นโรคเท้าแสนปม
หลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินเด็กสมัยใหม่อาจจะไม่เคยได้ยินชื่อโรคนี้แล้วนะ
เพราะมันเป็นโรคที่เมื่อก่อนเป็นกันเยอะอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือลักษณะจะเป็นแบบนี้มันจะมีเหมือนเป็นตุ่มขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็ใบหน้าคุณลุงจะผิดรูปแต่ไม่ได้เป็นโรคติดต่อนะคะ
ล่าสุดพอมีคนเอาเรื่องนี้ก็คือน้องสาวลุงนี่แหละไปโพสต์ในเพจของคุณบินบรรลือฤทธิ์
คุณบินก็ลงมาช่วยลุงตุ้มทันทีเลยนะคะ
โอนเงินคือให้ลุงตุ้มไปเนี่ยห้าพันแล้วก็ให้น้องสาวไปอีกหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
รวมเป็นสองหมื่นบาทเพื่อจะช่วยเหลือดูแลในเรื่องของการที่จะเนี่ยทำอาหารเลี้ยงชีพนี่แหละ
คือก่อนหน้านี้ลุงตุ้มเนี่ยแกก็มีอาชีพขายอาหารปลาอยู่แถววัดระคังนะคะ
แต่เมื่อไม่นานมาเนี่ยวัดระคังเขาห้ามขายของแล้ว
ลุงตุ้มแกก็ไม่รู้จะทำยังไงประกอบกับล้มในห้องน้ำด้วย
เพราะว่าเท้าแสนปมเนี่ยมันทำให้คุณลุงเนี่ยใบหน้าผิดรูป
แล้วก็ทำให้หูไม่ค่อยได้ยินตามองไม่ชัดแล้วก็ร่างกายอ่อนแอด้วย
คุณลุงตุ้มไปล้มในห้องน้ำอีกก็ยิ่งอ่อนแอหนักกว่าเดิมอีกค่ะ
ให้น้อง เขาดูแลผมอยู่
ดีใจไหมครับที่พี่บินมาดีใจไหม
ดีครับ ดีมากเลย

กระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

แล้วก็เอาเอกสารขอเงินสมทบช่วยเหลือผู้พิการ

ลุงตุ้มก็จะได้สิทธิ์นำเงินใช้จ่าย สองถึงสามพัน บาทนะคะ
ก็จะเป็นการช่วยเหลือสามครั้งต่อปีค่ะ